เดิมเลยแล้วกันนะครับไปดูประเด็นการเมืองกันก่อนนะ
ก็เดินทางไปที่เพื่อไทยเห็นบอกไปแต่เช้าเลย นะครับ อืมอืม
กว่าคน นะฮะสิบหกคน นะครับไปกินข้าวเที่ยง ค่ะ สิบหก
แล้วผมชอบมากเนี่ยเขามีการบอกเลยว่าเสิร์ฟเมนูอะไรนี่มันซอฟต์พาวเวอร์

นะครับมีไข่เจียวปูนะฮะกะหล่ำผัดน้ำปลากะหล่ำปลีผัดน้ำปลาเนี่ยนะฮะต้มข่าไก่
แล้วก็ให้แนวทางด้วยว่าคุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่าทำงานกับผมห้ามมีคำว่าทำไม่ได้นะฮะดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
กระทรวงการคลังนะก็เชิญ สิบหก รัฐมนตรีของเพื่อไทยมากินข้าวกลางวันด้วยกันนะครับ ห้องประชุมชั้น แปด ของพรรคเพื่อไทย เพื่อแสดงความยินดีซึ่งกันและกันครับ แล้วก็เป็นการเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาเห็นบอกว่า
เป็นครั้งแรกด้วยตั้งแต่มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นรัฐมนตรี รวมทั้งรับฟังแนวทางการทำงานของรัฐบาลนะฮะสิบหกคนที่มาเนี่ยนะครับก็ยกตัวอย่างนะฮะคุณภูมิธรรม รองนายกควบ ค่ะ
ณิชย์นะคุณปานปรีพหิทธานุกรนี่รองนายกควบต่างประเทศนะครับมีคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกนะครับ
คุณหมอชนน่านนะฮะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ
คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับ
อยู่ ดี อี เอส นะฮะ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
คมนาคมแล้วก็คุณแจนพวงเพชรชุนละเอียดนะฮะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะ
ผัดน้ำปลา มีปลาทอดนะครับ สลัดไก่ทอด ต้มข่าไก่ โอ้โห นี่ซูมขนาดนี้นี่หิวเหมือนกันนะ ค่ะ ไม่เห็นมีไม่เห็นมีเมนูเครื่องดื่มเลยเนาะ
เออนั่นน่ะสิ เออ มีช็อกมิ้นท์หรือเปล่า

ถ้ารัฐมนตรีท่านไหนอยากทานก็อาจจะต้องไปซื้อเอง
นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาเนี่ยกล่าวกับสิบหกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่พบกันอย่างเป็นทางการนะฮะ

ที่จะมีกำหนดการเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตน
เป็นรัฐมนตรีกำหนดการคือวันพรุ่งนี้นะ
แล้วก็ย้ำว่าช่วงที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรีนั้น
คุณภูมิธรรมเองพูดหลายครั้งนะครับ
ว่าเรามาด้วยต้นทุนที่สูงตนเองไม่อยากใช้คำนั้น
จึงอยากเปลี่ยนว่าไม่ใช่มาด้วยต้นทุนที่สูง
แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยชนิดที่ว่าเทหมดหน้าตักเลยนะครับ ค่ะ
นายกรัฐมนตรีให้แนวทางกับรัฐมนตรีนะฮะว่าเรื่องอะไรที่ทำได้ก่อน

และเวลาที่พูดกับประชาชนเนี่ยอย่าบอกว่าทำไม่ได้
เพราะเราถูกเลือกเข้ามาให้ทำให้ได้นะครับ
รัฐบาลต้องลดช่องว่างระหว่างฝ่ายบริหารกับประชาชน

อยากให้เป็นมิติใหม่ในการทำงานของรัฐบาลชุดนี้นะครับ
มีเสียงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับ
การที่เราจะต้อง ทุ่มเท การทำงานของเราเพื่อพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่าทุกท่านตระหนักดีว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ ถ้าเกิดว่าอะไรทำได้ อะไรที่เป็นควิกวิน เพื่อให้พี่น้องประชาชน
เห็นว่าเราได้ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ ผมอยากจะให้เขียนเอาไว้ได้ก่อน นะครับ เวลาที่เราไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน อย่าอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้

รัฐมนตรีนั้นได้รับการประสานจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าให้เข้าไปเตรียมความพร้อมที่
ทำเนียบในวันพรุ่งนี้นะฮะห้ากันยายนนะครับตั้ง
แต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนื่องจาก
ว่ามีการเลื่อนเวลาครับจากเดิมห้าโมงเย็นเป็นบ่ายสองนะฮะก็เลยนัดกัน
สักประมาณสิบโมงครึ่งนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะของนายก
ช่วงนี้ก็นายกก็รับประทานอาหารหลายวงนะคะ
เมื่อวานเมื่อวานก็ไปทานกับเหล่าทัพใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ก็มาดูความเรียบร้อยนะคะถ้าเข้าไปทำความสะอาด
ห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีบนตึกไทยคู่ฟ้านะคะแล้วก็รอบๆทำเนียบ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตกแต่งนะคะตัดย่าดูความเรียบร้อย
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีงานใหญ่ที่ธรรมเนียบนะคะในตึกบัญชาการหนึ่ง
ซึ่งเป็นที่ทำงานของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็มีบรรดารองนายกได้ส่งคนมาดูห้องทำงานแล้วนะคะ ครับ
มีคนรายงานบอกว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
จะใช้ห้องทำงานที่ชั้นสี่ค่ะซึ่งเป็นห้องทำงานเดิมของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อ้าวแล้วน้องน้องคุณประวิทย์นะฮะน้องคุณประวิทย์
คุณพัชรวาสใช่ไหมคะพลตำรวจเอกพัชรวาสเนี่ย
จะใช้ห้องทำงานที่ชั้นหนึ่ง ก็อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ
แล้วก็คุณปานปรีพระหิตธานุกร รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะอยู่ชั้นสอง
ซึ่งห้องนั้นก็จะเป็นห้องเดิมของคุณวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะอยู่ชั้นสอง
ซึ่งเป็นห้องทำงานเดิมของคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา นะคะ
แล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะใช้ห้องเดิมค่ะ

ส่วนการประชุมคอรมอลนัดพิเศษ หก กันยายนนี้เนี่ย
จะใช้ห้องประชุมคอรมอห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง ชั้น ห้า ตึกบัญชาการหนึ่ง
ก็เจ้าหน้าที่ก็ทยอยขนของแล้วล่ะค่ะ
เครื่องเสียงคอมพิวเตอร์ติดตั้งแล้ว
ห้องสื่อมวลชนก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ
ที่ได้รับความสนใจรังนกกระจอกหนึ่ง
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ว่ามันมีกระแสมาบอกว่า
จะมีการปรับรังนกกระจอกหนึ่งทำเป็นที่ประชุม
ซึ่งนายกเนี่ยวันนี้ก็ต้องออกมายืนยันนะคะ
มันไม่ได้เป็นการรื้อไม่ได้เป็นการลื้อห้องทำงานสื่อมวลชน
แต่ปรับก็คือปรับปรุงให้ดีขึ้น
เพื่อให้ฝ่ายบริหารเข้าถึงสื่อมวลชนให้ดีขึ้น

ผมไม่เคยใช้คำอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่ก็ที่ไหนนะทำเนียบรัฐบาลนะครับแต่ว่า นี่แหละค่ะ